คุณผู้ชมคือน้องเนี่ยตั้งใจมาขอบคุณไทยรัฐทีวีของเราขอบคุณบันเทิงไทยรัฐ
แล้วต้องบอกว่าตัวจริงเนี่ยเจอเมื่อวานมองกับสองตาของพวกเรานะสวยมากสวยสมวัยยี่สิบสองปีของน้องเลยนะฮะ
น้องแอนชิลีบอกว่าตอนนี้น้องอยู่เมืองไทยเต็มตัวแล้วแล้วก็พร้อมเปิดกว้างในการทำงานทุกรูปแบบเลยค่ะ
แล้วก็จินตนาการไปถึงคนที่แอบชอบก็คือน้องแอนอุ้ยฟินกันมากคุณผู้ชมค่ะเราก็ถามต่อไปว่าเออน้องแอนอยากเล่นละครไหม
ท้าทายมากบทบาทนี้น้องบอกว่ามีไอดอลนะเป็นแม่แองเจลิน่าโจลี่
เห็นเธอเป็นเด็กรุ่นใหม่แบบนี้เติบโตที่เมืองนอกแบบนี้แต่ว่าน้องแอร์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ชอบเข้าวัดนะชอบนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมตามคุณแม่
คุณแม่เป็นคนไทยเนาะคุณแม่คอยสอนน้องตลอด
สวยหวานสมาร์ทมั่นใจสมกับเป็นนางงามยุคใหม่จริงค่ะ
การแสดงครั้งแรกเขินจริงค่ะเขินจริงค่ะ
ก็ไม่เคยยังไม่เคยแสดงเนาะ
ก็ต้องขอบคุณพี่มิวว่าช่วยสอน
ช่วยสอนในโดยเฉพาะแบบฉากที่มันจะมีความเขิน
ก็อยากเป็นนางร้ายใช่ค่ะ
คิดว่ามันมีอะไรแบบเท่กับการที่เป็นนางร้าย
เป็นบทที่แบบแตกต่างเพราะแอนก็มาเป็นแบบนางงามยุคใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ปกติแบบคนก็อยากจะเล่นนางเอกแอนอยากเล่นนางร้าย
แตกต่างไปเลยใช่
คือมันมีหนังอันนึงที่เขาแบบร้ายแต่ดูไม่ออกว่าร้าย
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าร้ายคืออย่างนั้นมันแบบ เก๋ค่ะเก๋
ไหว้พระนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ
หนูทำมาตั้งแต่เด็กแฟนไทยรัฐทีวีค่ะก็อยากฝากติดตามแอนนะคะ
น้องสวย จริงน่ารักสวยสวย น่ารักปะล่ะ ตัวจริง
คือทัศนคติทัศนคติของน้องดีมากนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่มีความสามารถแล้วก็น่าติดตามผลงานมากนะคะ